นักวิ่งคนนี้แล้วก็เป็นนักร้องด้วยนะคะ
ถือโอกาสดีอย่างวันเกิดในช่วงที่ผ่านมานะ

มอบทุนการศึกษาให้น้องที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
เป็นนักเรียนจำนวน สิบสอง ทุนด้วยกัน
รวมแล้วก็ร่วมหกหมื่นบาทค่ะ
ที่โรงเรียนสุพรรณสุพรรณภูมินะคะ

ท่ามกลางความดีใจของบรรดาเด็กที่ได้รับทุนนะคะ
แล้วก็ได้พบไอดอลค่ะซึ่งเป็นรุ่นพี่อีกด้วยนะ
นอกจากนี้ค่ะยังได้มอบอุปกรณ์กีฬาลูกฟุตบอล
แล้วก็เครื่องออกกำลังกายให้กับโรงเรียนนะคะแล้วก็ถ่ายภาพเซลฟี่
เป็นกันเองมากเลยกับน้องนะคะแล้วก็รวมถึงผู้ปกครองด้วยก็มีการถ่ายภาพเซลฟี่ร่วมกันนะคะ
พี่ตูนบอกอย่างนี้ค่ะว่าถือเป็นโอกาสช่วยเหลือจากรุ่นพี่ให้รุ่นน้อง
ปีนี้ค่ะเป็นปีที่ห้าแล้วแล้วก็ยืนยันว่าจะมอบทุนแบบนี้ต่อไปทุกปีด้วยนะ
ส่วนของขวัญวันเกิดปีนี้ประทับใจสุดเลย
ในปีนี้ค่ะที่เจ้าตัวได้รับอะไรนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ พ่อแม่ก็ ให้หนังสือสองเล่มนะหนังสือธรรมะอะไรเงี้ยก็โอเคครับแล้วก็ก้อยเขาก็
ไปบริจาคเครื่องช่วยหายใจให้กับโรงพยาบาลเด็ก แล้วก็ในนามของเราอะไรเงี้ยครับก็เป็นของขวัญที่ดีมากทั้งสองชิ้นนะ เออพี่การ์ตูนก็เกิดวันที่ สามสิบ พฤษภานั่นเองนะคะ

ที่วันเกิดเนี่ยก็มีการไปทำบงทำบุญเมื่อวันพระใหญ่นะคะ
แล้วก็นี่คุณหวานใจคุณก้อยไปร่วมทำบุญด้วยนะคะ
คนดีแบบนี้ใครก็รักนั่นเองนะคะ